หนังสือพิมพ์ไทยรัฐเช้าวันนี้นะคะ
เป็นภาพเขียนว่าคุกหญิง
สารอาญาพิพากษาจำคุกสองปี
คุณหญิงจารุวัลเมนธกาอดีตผู้ว่าการ
สำนักงานขออภัยสตงนะคะ

แต่อ้างจัดงานสัมมนาเบิกงบหลวง สองจุดเก้า แสนบาท
โดยผู้ร่วมงานไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ก่อนที่จะยื่นเงินสด สองแสนบาทประกันตัวนะคะ
ก็พาดหัวด้านขวาสารจำคุกสองปี

โอ้โหเรื่องนี้ยาวนานนะ

มาเป็น สิบสอง สิบสอง ปีแล้วสิ

เกิดขึ้นแต่ปีสี่หกนะฮะก็เรื่องของการสัมมนาซ้อน
สัมมนาแฝงถวายผ้าพระกฐิน
ท้ายที่สุดค่ะสารอาญาก็อ่านคำพิพากษา
ในคดีของคุณหญิงจารุวัลเมนธกา
อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.

เป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันปฏิบัติหน้าที่

จากกรณีจัดงานถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน

โดยมีการจัดสัมมนาบังหน้า

ทั้งที่ไม่มีการสัมมนาเกิดขึ้นจริงค่ะ
ศาลก็ตัดสินจำคุกคนละสองปีโดยไม่รอลงอาญานะคะ
ก่อนที่ทนายความจะใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด
จำนวน สองแสน บาทยื่นประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์คดี
ข้อกล่าวหานี้เนี่ยก็มาจากการชี้มูลความผิด
ของคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ก่อนที่จะส่งต่อเรื่องมายังอัยการสูงสุด
เพื่อส่งฟ้องบุคคลทั้งคู่นะคะ
ทางศาลพิเคราะห์ออกมาแบบนี้นะครับเรื่อง

มีความจำเป็นที่จะต้องมีองค์ประกอบสามอย่าง
คือวันเวลาสถานที่ที่แน่นอนในการจัดสัมมนา

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาด้วย

เขาจะมีการจัดถวายผ้าพระกฐินอยู่แล้ว

แต่ว่ามีการที่จะตั้งงบขึ้นมานะครับ

วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สี่หก
เลยถูกมองว่าจะจัดสัมมนาเนี่ย
เพื่อที่จะให้คนที่ไปถวายผ้าพระกฐิน
ไม่ต้องเสียเงินค่าที่พักอะไรหรือเปล่า

จัดการสัมมนาเพื่อเบิกเงินของรัฐ

จากคำให้การของพยาน

หลายปากในชั้นไต่สวนของปปช.

รวมทั้งไม่มีการแจกเอกสารประกอบการสัมมนา

มีการจัดวางโต๊ะคล้ายโต๊ะจีนระหว่างงาน

ไม่สามารถจับใจความที่บรรยายได้

คือมันไม่ไม่ได้ มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อา

ซึ่งเรื่องนี้หลังจากที่ศาลมีคำตัดสินแล้วค่ะ

ที่มีการร้องในคดีนี้เนี่ย

สตงเข้าไปตรวจสอบหรือเปล่า

ทำหน้าที่หาเงินให้ประเทศเป็นแสนล้านบาท

อันนี้เป็นคำถามที่ย้อนกลับมานะคะ

จะต่อสู้คดีต่อไปในชั้นอุทธรณ์

ตอนนี้ขอปรึกษากับทนายความก่อนค่ะ
เพราะว่าในการต่อสู้คดีที่ผ่านมานะครับ
ก็มีการชี้แจงเรื่องของการเปลี่ยนสถานที่

ทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการยื่นอุทธรณ์ต่อไปนะครับ